กลับมาดูข่าวในข่าวเช้าสดใสของเราไปที่จังหวัดสกลนครกันก่อนเลย
ใช่ค่ะซึ่งก็มีการจัดงานวันสันติภาพเพื่อเชิดชูเกีย
และน้อมรำลึกถึงคุณความดีของขบวนการเสรีไทยนะคะ
ที่ได้มีการต่อสู้กองทัพญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ
นายอดีศักดิ์เทพอาจผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร
เป็นประธานการจัดงานรำลึกวันสันติภาพเชิดชูเกียรติ
เตียงสิริขันธ์และสมาชิกขบวนการเสรีไทย
ที่บริเวณลานอนุสวรีนายเตียงสิริขัน
นี้เป็นการรำลึกถึงขบวนการเสรีไทยที่ได้เคลื่อนไหวต่อต้านกองทัพญี่ปุ่น
อย่างต่อเนื่องจนเป็นที่ยอมรับของฝ่ายพันธมิตรในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง
จากการต่อสู้ปกป้องเอกราชและอธิปไตยชาติไทยของขบวนการนี้
ทำให้คนในชาติต่างสำนึกถึงคุณงามความดีความกล้าหาญและความเสียสละนะคะ
หากย้อนไปค่ะในเตียงเคยได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสกลนครถึงห้าสมัย
และได้รับเกียรติให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีถึงสามสมัย
ในบทบาทของแก่นนำขบวนการเสรีไทยเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ
โดยได้จัดตั้งค่ายเสรีไทยและก็กองกำลังทหารพลเรือนที่เข้มแข็ง
ต้านกองกำลังต่างชาติจนได้รับสมญานามจากสื่อมวลชนว่าขุนพลภูพานค่ะ
นับว่านายเตียงสิริค่ะและขบวนการเสรีไทยภูพานเป็นบุคคลตัวอย่างนะคะ
ที่มีบทบาทสำคัญของสกลนครทำให้ทุกๆปีต้องมีการจัดงานรำลึกวันสันติภาพเชิดชูเกียรตินี้ขึ้นค่ะ